ผลการตรวจไม่พบสิ่งผิดปกติ
จากพยานและหลักฐานที่คณะกรรมการได้ในทั้งสองเหตุการณ์
โดยเฉพาะจากคำให้การของเพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์และภาพวงจรปิด
คณะกรรมการจึงสรุปได้ว่า
การเสียชีวิตของนักเรียนเตรียมทหารพระกระพงศ์ไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดสั่งลงโทษหรือทำร้าย
อันอาจจะเป็นเหตุให้นักเรียนเตรียมทหารพระกระพงศ์เสียชีวิต
และจากการตรวจของ สถาบันพยาธิวิทยาศูนย์อำนวยการแพทย์พระมงกุฎเกล้า
สรุปในภาพรวมได้ว่าไม่พบร่องรอยการฟกช้ำภายนอก
ส่วนกรณีชายโครงด้านขวาซี่ที่สี่หักนั้น
นานถึงสี่ชั่วโมง
ประกอบกับได้พบว่าเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจบางส่วนมีขนาดผิดปกติ
ซึ่งไม่ค่อยตรวจพบบ่อยนักในคนอายุ ประมาณ สิบแปด ปี
Overact หรือว่าการปฏิบัติที่เกินกำลัง

มีการเดี่ยวน้องเมย์คือเหมือนลงโทษเดี่ยว

ตอนนั้นยังยังยังยังป่วยไปจากบ้านนะฮะ

ก็ไม่คิดว่าจะเล่นกันจนมาถึงเขาเสียชีวิต
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะข่าวนี้หายไปนานจากกระแสข่าวรายวันนะคะ
ทั้งที่จริงแล้วเป็นข่าวที่ใหญ่มากก่อนหน้านี้
หลังจากที่พ่อแม่เขามาทวงเครื่องในลูกชาย
แล้วก็ข่าวเนี่ยเป็นข่าวที่ใหญ่มาก
แล้วก็ต้องมีการนั่งหน้ากระดานของหลายองค์กรนะคะในการแถลงข่าว
แต่ข่าวก็จางไปก็ตามกระแสข่าวที่วนเวียนกันผลัดเปลี่ยนเข้ามา
แต่ถ้าถามว่ามีความคืบหน้าไหมของคดีนี้คืบค่ะ
แต่คืบแบบความเร่งช้ามากคุณผู้ชม
เพราะว่าตอนนี้สิ่งที่เป็นสิ่งที่ครอบครัวของน้องเมย์ทำอยู่เนี่ยนะคะ
คือพยายามจะขอคนที่มีความเห็นเชี่ยวชาญในแต่ละด้านที่เกี่ยวข้องกับคดี
ให้ความเห็นกับสิ่งที่อยู่ในคดีได้
ขอเอกสารจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อนำมาใช้ในคดีก็ค่อนข้างช้านะคะ
แต่ถ้าถามว่าเดินหน้าสู้ต่อไหมก็เหมือนเดิม
คุณพ่อคุณแม่พี่สาวจะตอบเหมือนเดิมนะคะ
ตอนนี้ได้คนทำคดีให้แล้วนะคะวันนี้ทนายมานั่งในรายการเราด้วย
แต่สรุปให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้ก่อนว่า
ถ้าเราย้อนกลับไปคุณพ่อคุณแม่รับแจ้งที่น้องเสียชีวิตคือสิบเจ็ดตุลาคม
แล้วก็พูด สิบเจ็ด ตุลาคมปีที่แล้วนะคะ

มันก็มีการทำร้ายร่างกายกันตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
แต่ทีนี้ในวันที่คุณพ่อพาน้องไปส่ง
ก่อนที่ลูกจะเสียชีวิตสองวันถัดมานั้นเกิดอะไรขึ้น
ดิฉันไม่แน่ใจว่าจริงแล้วถ้าเข้าไปพูดในศาลพ่อแม่จะพูดทั้งหมด
ละเอียดอย่างที่เราพูดกันนอกจอหรือเปล่า

เพราะว่าทวงหาความยุติธรรมให้ลูกชาย
เดินทางมาจนถึงณตอนนี้นะคะ
เอาสรุปก่อนสพสองแห่งทำคดีนี้
สพแรกคือสพบ้านนานะคะทำคดีเรื่องของการทำร้ายร่างกายเมย์
ซึ่งคดีนี้เนี่ยขึ้นสารทหารนะคะ
ความคืบหน้าของคดีนี้คือว่าตำรวจสอบเสร็จแล้ว
สรุปสำนวนสั่งฟ้องส่งไปที่อายการสารทหาร
แล้วก็ส่งไปที่สารทหาร
แล้วก็รุ่นพี่มาแล้วได้รับการประกันตัวไปแล้วนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งสพที่ทำเรื่องของการชนะสูตรคือ
สพเมืองนครนายกสพเมืองที่ว่านี้เนี่ยคือจะต้องพิสูจน์ค่ะ
เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ติดใจมากว่าเครื่องในลูกหาย
จำได้ใช่ไหมคะที่เขาไปแบกกล่องบรรจุ
บางส่วนของลูกเขามา
คุณพ่อเนี่ยพูดเอาไว้บอกว่าไม่แน่ใจว่าที่ผมถือน่ะลูกชายผมไหม
ก็เลยขอให้มีการชนสูตร
ชนะสูตรเนี่ยคุณผู้ชมจะได้ยินในข่าวเนี่ยสองแห่งนะคะ
แห่งแรกที่ทำก่อนเลยคือโรงพยาบาลในร้อยพระจุลจอมเกล้า
ส่งต่อให้กับโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
เสร็จแล้วทางครอบครัวขอให้ทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
กระทรวงยุติธรรมชนะสูตรอีกอย่างละเอียด
คราวที่แล้วครอบครัวมาเล่าให้เราฟัง
ซึ่งพอผ่าเสร็จแล้วเนี่ยเอาแค่ปริมาณเอกสารเนี่ย
ก็มีความละเอียดค่อนข้างต่างกันนะคะแต่เอาล่ะไม่เป็นไร
อันนั้นเป็นจุดหนึ่งเท่านั้นที่เราสังเกตแต่สิ่งที่ถูกระบุเอาไว้
ยิ่งทำให้ครอบครัวของน้องเมย์แน่ใจว่าต้องเดินหน้าสู้ต่อ
ให้กับน้องชายคนเล็กของครอบครัวเพราะสิ่งที่ถูกระบุเอาไว้
จากการชนะสูตรนั้นมันมีอยู่สี่จุดใหญ่คราวที่แล้วเขาก็บอกเรานะคะ
ดิฉันได้ชมภาพก่อนเข้ารายการคราวที่แล้วจนต้องบอกว่า
เมี่ยงขออนุญาตดูเท่านี้ ละเอียดมากจนเขาถามว่า
ถ้าเรื่องของภาวะหัวใจนะคะ
มันมีผลให้เมย์เสียชีวิตแล้วอีกสามสี่จุดที่มันถูกชนะสูตร
แล้วพบเนี่ยจะอธิบายอย่างไรเดี๋ยวเราพูดในรายการ
วันนี้ความคืบหน้าของเรื่องการชนะสูตร
ก็คือว่าไม่สามารถจะบอกได้นะคะเพราะว่าไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่า
เพราะว่าถูกแช่อยู่ในฟอร์มาลีนนานเกินไป
วันนี้สี่ท่านจะคุยกันกับเรานะคะคุณพ่อคุณแม่พี่สาวมาเหมือนเดิม
และอีกหนึ่งท่านเป็นที่ปรึกษากฎหมายคดีของน้องเมย์นะคะ
พันตำรวจเอกสุธีแพทย์รังศรีดิฉันจะเรียกท่านว่าผู้กำกับนะคะสวัสดีทั้งสี่ท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คร่าวต้องสรุปแบบนี้เอาตรงนะคะคือคดีมันมีความปลีกย่อย
เวลาตามข่าวเราจะตามทีละประเด็นแต่เวลาเห็นโครงสร้างคดีมันงงค่ะผู้กำกับ
เอาตรงนะเรียนสรุปเมื่อสักครู่นี้ถูกนะคะไม่มีตรงไหนอยากแก้ไขนะคะ

ถ้าอยากแก้ไขตรงไหนบอกนะคะเรียนกลับมาตรงนี้ก่อนคุณพ่อ สิ่งที่คุณพ่อมักจะพูดเสมอคือ
ไม่รู้เลยว่าเครื่องในที่ได้มาตอนแรกมันหายไป

พอได้มาก็ไม่รู้ด้วยว่าที่ที่อุ้มเอาไว้ที่ขอพิสูจน์ใช่เมยไหม
จนถึงตอนนี้ถ้าสมมุติเราใช้ภาษาตรงนี้ก็คือยังบอกไม่ได้อยู่ดีว่าใช่ของเมย์หรือเปล่า

ผมไม่มีความเชื่อตั้งแต่วันนั้นมาแล้วครับ

อันนี้เป็นสิ่งที่คุณพ่อกับคุณแม่ครอบครัวเคยให้ข่าวไว้บอก

คือผมก็ดูแล้วว่า
คือไม่ใช่ของน้องเมย์

มันเหลื่อมล้ำกันนิดเดียวคุณจอมฝัน
มันเหมือนกับมีอะไรบางอย่างถึงให้ผมคิดอยู่อย่างนั้น

คุณพ่อดิฉันจะถามทุกอย่างที่ดิฉันสงสัย

เอาแบบไม่ต้องเป็นข่าวว่าคุณพ่อรู้หรือไม่รู้ว่าใช่ของเมย์หรือไม่ใช่

ผมสันนิษฐานเองว่ามันไม่น่าใช่ของลูกผมแต่วันแรกแล้ว

ผมตั้งผมตั้งสมมติฐานตรงนั้นมาก่อนเลย
ซึ่งเรียนขอโยงไปที่ภูมิกับสุธีค่ะ

ท่านจริงแล้วการชี้ว่า
อวัยวะภายในนั้นใช่ของเมย์หรือไม่ใช่ของเมย์มีผลต่อการสู้คดีไหมคะ

คือถ้าไม่ใช่แล้วของจริงมันอยู่ไหน
ยังพิสูจน์ไม่ได้เลยว่าสิ่งที่เราตรวจพบอยู่นั้นน่ะ
เมื่อไม่ใช่ของเมย แล้วของเมยจริงๆไปตรงไหน มัน
วัยวะพวกนี้มันจะนำไปพิสูจน์ได้ว่า
มีการกระทำต่อสิ่งอวัยวะส่วนต่างๆหรือไม่ คืออวัยวะภายในมันจะบอกได้ด้วยแหละว่ามันถูก
ถูกกระทำแบบไหนใช่ไหมคะการที่การที่ อวัยวะภายใน ไม่ได้ถูกใช้ในคดี
มันบอกความยากง่ายที่ต่างกันเป็นรูปธรรมได้ไหมคะว่าโหมันยากอีกบานเลยต้องหาอีกบานเลยเพื่อมายัน

อาจจะสักสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์

ถ้าไม่มีอวัยวะกลุ่มนี้เข้าไปอยู่ในคดีอะค่ะ
ชิ้นส่วนของอวัยวะเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่ง
แต่มันก็มีสิ่งประกอบของร่างกาย
ที่เรายังสามารถนำมาใช้ประกอบในการพิสูจน์ได้

ช่องเนื้อช่องตัวก็ยังมี
เพียงแต่ว่าอันนั้นเป็นการพูดแบบไม่ต้องอ้อม
คือถ้ามีการกระแทกมันก็จะ
ขยับต่อขยับต่อขยับต่อ
แต่เนื้อตัวของร่างกายของมนุษย์เนี่ย

แล้วอวัยวะภายในจะเป็นจุดที่พิสูจน์ได้ว่า

มี แต่ถ้าไม่มีก็มีส่วนอื่น คือถ้าข้อมูลมัน มีมันยิ่งดี อ่า
ซึ่งอวัยวะภายในนะตอนนี้
เราถือว่าเราสู้อะไรต่อไม่ได้แล้ว

คือไม่ต้องคาดหวังใดกับอวัยวะภายในของเมย์

จะพูดว่าไม่คาดหวังก็ไม่ได้

แล้วมันตรวจสอบไม่ได้

คือถ้าจะเอาเหล่านี้มาให้ตรวจเป็นปลายทาง

ใช่ไหมคะมันต้องจบแค่นี้แล้วใช่ไหมคุณพ่อคุณแม่

ตรงนี้ต้องปรึกษากับทางทีมทนาย

คุณแม่ตอนที่ ออกมาแบบนี้ว่าตรวจไม่ได้หรอก

เหมือนคุณ พ่อไหมตั้งแต่ตอนที่ไปรับก็ ใช่
ใช่ เอ่อ
เราเคยได้รับคำอธิบายนอกรอบไหมคะ?

เหมือนอย่างที่เมี่ยงเคยให้ข่าวทุกครั้ง
ก็ได้แต่แค่นั้นส่วนมากจะไม่
ไม่ได้อะไรเลย อืม

ทางครอบครัวเมี่ยงต้องไปทวงจากใครคะ?
เราก็ต้องถามต้นทางคนที่เขาผ่าพิสูจน์คนแรกเลยว่า

คุณแช่ชิ้นเนื้อนั้นยังไง
ทำไมมันเนื้อเยื่อมันถึงได้เสื่อมสลายขนาดนั้น
ต้องไปที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ

ที่พระมงกุฎเนี่ยเราเวลาไปดำเนินการแบบ
ขอเอกสารขอข้อมูลต่างนี้เร็วไหม?
ของพระมงกุฎเนี่ยก็คือเหมือนเขาก็เป็นไปตามขั้นตอน
ก็คือเขาจะมีหนูเรียกเลี้ยงสายเขาไม่ถูกหรอก

เขาก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวเราขอปรึกษากับ

ชิ้นไหนให้ได้เอกสารชิ้นไหนให้ไม่ได้ประมาณนี้
เวลาจะสู้คดีกันมันมีชิ้นไหนให้ได้หรือ
ให้ไม่ได้ได้ด้วยเหรอคะคือคือเรียนไม่ทราบจริงเพราะว่า
คือมันเป็นของลูกเขาคือเอกสารที่ขอมันต้องเกี่ยวกับเมย์ ค่ะ ต้องคืนทั้งหมดแล้วล่ะ คุณจะไปเก็บ
ไว้เพื่ออะไร แล้วมันต้องให้ใครอนุมัติด้วยหรือเปล่าคะ มันเป็นเดี๋ยวมันเป็นสิทธิ์

คือมันเป็นสิทธิ์ของครอบครัวที่จะต้องได้

แต่การเอาไปคุณจะต้องต้องบอกเลย

เพื่อขออนุญาตก่อนที่พ่อแม่จะได้รับไหมคะ?

กรณีที่เอาอวัยวะไปใช่ไหมครับ

มันเป็นสภาพที่มีการที่ว่าเมย์เนี่ย
เสียชีวิตแล้ว นะฮะ
เป็นทรัพย์สมบัติของพ่อแม่เขาแล้ว
ส่วนตัวแล้วเขาต้องห่วงสงวนสิทธิ์ไว้

ครอบครัวเขาจะขอข้อมูลจากหน่วยงาน

แล้วก็ต้องให้ต้องแจ้งให้ทราบด้วย

คือในสายงานการปฏิบัติของแต่ละที่เนี่ย
เขาจะมีพันธกิจในการบอกว่า
เรื่องนี้ทำใช้เวลาเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่นะฮะ

แล้วก็แล้วแต่หน่วยแต่ละหน่วยจะอ้างเอาไว้
เป็นที่จะให้ประชาชนได้รับทราบ

มันขอแค่เอกสารที่บันทึกไว้ของเดิมใช่ไหมเมี่ยงคะ

ขั้นตอนนำคุณจอมขวัญเสนอผมผ่านผม
ผมเสนอผู้ใหญ่ปุ๊บก็อนุมัติได้เลย

ครับ ระบบราชการ ขอให้มีการอนุมัติ
แต่ทีนี้อันนี้คือส่วนหนึ่งของเครื่องใน

เพราะว่ามันก็มันเป็นส่วนสำคัญเหมือนกันนะ

เพราะเราจะพุ่งไปแค่ว่าใครทำใครทำ

ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือสพบ้าน
อันนี้ตอนคราวที่แล้วตอนที่เมี่ยงมา

คดีนี้เนี่ยที่สพบ้านนาทำเรื่องทำร้ายร่างกายเนี่ยนะคะ
ส่งเป็นสารอาญาสารยุติธรรมตามปกติ
หรือเป็นสารทหารสรุปเป็นสารทหาร สารทหาร

คนที่ถูกกล่าวหาในคดีนี้มีคนเดียว

ว่าในจังหวะที่มาตามที่ต้องรายงานตัวใช่ไหมคะ

ได้พบกันไหมคุณพ่อคุณแม่เมี่ยง

เจอคุณพ่อของน้อง
แล้วก็ตัวน้องเองนะคะที่มา

คุณพ่อเขาก็ทักถ่ายกับคุณพ่อเรา
แต่ตัวเด็กนี่คือเหมือนเดิม

จนพ่อพ่อของเด็กคนนี้ต้องไปตามตัวมาแบบว่า
สวัสดีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่สิ
แล้วเขาก็ยังไม่ได้ขอโทษเราเหมือนเดิม

มีคุณพ่อของเด็กคนนั้น

ทางบ้านของรุ่นพี่คนนี้
ได้คุยอะไรกับคุณพ่อคุณแม่บ้างคะ?
ไม่ได้คุยค่ะนอกจากคุณพ่อเขา

ก็มีแค่ขอโทษนะคะให้คุณพ่อ

มีอะไรจะแนะนำผมบ้างก็ให้แนะนำผม

คุณก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้
มีลำพังกับลูกคุณกับลูกผมที่รู้
แต่ของผมเสียไปแล้วแต่ของคุณยังอยู่

คือบทสนทนาที่เกิดขึ้นระหว่าง
พ่อแม่ของเมย์กับคุณพ่อของรุ่นพี่คนนั้นเนี่ยมัน
มันชัดเจนเลยไหมว่า
เมย์ถูกทำร้ายแล้วมีผลถึงชีวิตเมย์

เพราะว่าเขาทำเขาโดนปลด

จากที่เราก็ได้รับข้อมูลมา

มีวุฒิภาวะมีสติมากพอที่รู้ว่าอะไรควรทำ

แต่ในทางปฏิบัติจริงมันไม่ใช่

เพื่อนแค้นแทนเพื่อนแล้วก็ลงไปจัดการน้อง
คือหลังจากคือจริงคนนี้ที่ถูกฟ้องเนี่ย
คือเหตุที่เกิดกับเขากับเมย์คือเกิดวันที่ ยี่สิบสาม

คือรายละเอียดมันออกมาชัดเจนไหมคะ

พอมันเกิดความแค้นแล้วเพื่อนแค้นแทนเพื่อนเนี่ย
มันเกิดขึ้นกับเมย์อีกกี่ครั้ง
เรื่อยค่ะต้องบอกว่าข้อมูลตรงนี้
เราก็ได้ข่าวมาจากผู้หวังดี

เขาก็มาบอกกับคนนอกที่เขารู้จัก

ก็คือพอจากเด็กนักเรียนคนนี้

ก็มีการบางทีก็ไปต่อยน้อง

เป็นอย่างนี้เรื่อยค่ะ
รวมแล้วเรารู้เรื่องราวไหมคะ

ที่เมย์ ที่เมย์ถูกกระทำนะคะคุณแม่

แต่ก็คุณแม่ก็ยังถามว่ารับไหวไหม

จะทราบมากกว่าคุณพ่อกับเมี่ยง
เพราะว่าเหม๋ยมีอะไรจะเล่าคุณแม่ฟัง
แต่มันเป็นคำสัญญาที่ว่า
อย่าพูดขออย่าพูด
ก็เลยต้องมันเหมือนน้ำท่วมปากก็เลยพูดไม่ได้
เท่านั้นแต่ถามว่าทราบไหมทราบ
คุณแม่ทราบทราบมาตลอด
คุณแม่ต้องทราบว่าน้องถูกกระทำถี่แค่ไหนถูกไหมคะ
ก็แล้วแต่ แล้วแต่บางครั้งว่า
เขาอยากมีอารมณ์จะเล่าให้เราฟังตอนไหน

ถ้าเราเริ่มนับตั้งแต่วันที่มีปัญหากัน ยี่สิบสาม สิงหาคม

เอางี้ไหมคุณฝันพี่จะบอกเลย

ก็มีในโน้ตของเขาเขียนโน้ตส่วนตัวเขาไว้มีคุณ
คุณแม่รู้มาตั้งแต่แรกแล้ว
เริ่มเข้าก่อนที่จะมามีวันที่ ยี่สิบสาม อีก

เขาโดนอยู่คนเดียวไหมคะเมย์เนี่ย
ไม่ค่ะ ไม่โดนไม่ได้โดนคนเดียว
มีเด็กหลายคนที่โดน
แต่ก็เขาก็ออก

ลาออกจากโรงเรียนไป มีฮะ ใช่
เมย์เนี่ยคือบอบช้ำที่สุดเนี่ยอยู่ช่วงไหน

ที่แบบแม่คือเรียนไม่ทราบว่าบทสนทนาคืออะไร

โอ้ถ้าบอบช้ำที่สุดเนี่ย

อันนั้นเขาก็ไม่ออกแต่คุณแม่ให้เขาออก
คือรับไม่ไหวแล้วคือมันมากเกินไปแล้ว

เรียนกี่เดือน
แม่ต้องมานั่งร้องไห้แทบทุกวัน

แต่ก็ทนเพราะว่าลูกไม่อยากออก

ใช่แต่พอวันที่ยี่สิบสามเนี่ย
เราไปเยี่ยมเห็นสภาพเขาแล้วเนี่ย

แม่แม่โอเคแม่บอกว่าออก

แต่เขาเองเป็นคนขอ
ผมเดินมาไกลแล้วอะ บอก

ก็ทุกอย่างที่ไปถึงโดนหมด พยานหลักฐานที่ไปได้
เราจะไม่ปล่อยไว้แม้แต่คนเดียว

คือคุณพ่อกับคุณแม่หรือแม้กระทั่งเมี่ยงเนี่ยคุยกันหรือยังคะ
ว่าถ้าสมมุติเรื่องราวมันมาขนาดนี้เนี่ย
ต้องไปถึงครูบาอาจารย์ แม้กระทั่งผู้บัญชาการ
หรือผู้ปกครองโรงเรียนขนาดนั้นไหมคะ?
ก็ตรงนี้คุณแม่ต้องขอให้เมี่ยง
เขาเป็นคนดูแลตรงนี้มากกว่า
เมี่ยงเดี๋ยวพี่พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา

เหมือนจะคุยเรื่องเดิมนะแต่มันก็ออกมาชัดเจนขึ้นนะคะ
คือพ่อแม่เขารู้เยอะค่ะแต่เขาจะยอมให้เป็นข่าวแค่ไหนเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
แต่ทีนี้พอมันออกมาแบบนี้แล้วเนี่ยแล้วมันต้องขยายผลมันไม่ใช่เรื่องเล็กนะคะ
แล้วสิ่งที่จะสู้เนี่ยเอางี้นะคะภูมิกับเดี๋ยวฉันกลับมาคุยกับท่านด้วย
มันเหมือนกับว่ากำลังสู้อยู่กับระบบ ชื่อเสียง และประวัติศาสตร์ โรงเรียนเตรียมทหารเลยนะคะ

คนนั้นรู้จักคนนี้รู้คนนี้ออกมาบอกคนนี้เล่าให้ฟังมันจะมีเยอะนะคะ
แต่ทีนี้เวลาเรานับว่าเป็นข่าวอย่างเป็นทางการคือมันต้องได้รับการยืนยัน
แต่ทีนี้อันนี้คือจากปากพ่อกับแม่พี่ขวัญถามเมี่ยงก่อน
คือทางครอบครัวได้คุยกันไว้แล้วหรือยัง
คือถ้าจะเดินหน้าสู้คดีทำร้ายร่างกาย
แล้วจริงแล้วสิ่งที่พ่อแม่มีอยู่ในมือเยอะ
แม้กระทั่งเมี่ยงก็ต้องมีเยอะนะคะ
คือคงไม่ใช่คนเดียว คงจะมีอีก หลายคน หลายคดี ใช่ ใช่ค่ะ
ซึ่งมันก็จะไม่ได้อยู่ที่แค่ตัวเด็กรุ่นพี่รุ่นน้องกันอีกต่อไปแล้ว
มันคือการได้รับอนุญาตจากระบบด้วยหรือไม่อันนี้ขอตั้งคำถาม
และแม้กระทั่งครูบาอาจารย์คนระดับบริหารของโรงเรียน
รับรู้หรือไม่แล้วออกมาแถลงข่าวออกมาพูดถึงอย่างไร
อันนี้มันเอาแค่ไหนคดีจะไปแค่ไหนคะ
ก็ถ้าเกิดว่าหลักฐานเนี่ยสาวได้ถึงใคร
ก็คนนั้นก็ต้องลงมารับผิดชอบด้วย
เรื่องใหญ่มากนะคะคุณพ่อคุณแม่
เออคือคือคือไม่มีอะไรใหญ่ไปกว่าเราสูญเสียน้องเมย์แน่
แต่จะบอกว่าการสู้ครั้งนี้มันใหญ่มากมันกระเพื่อมมากนะคะ

ก็รู้ว่าหนทางมันก็ค่อนข้างลำบาก
แต่เราก็ต้องหาความจริงให้กับน้องเมย์ กับครอบครัวเรา
ว่าใครกระทำเขาจนเขาเสียชีวิต
เออ ผู้กำกับท่านวางแนวสู้ไว้ยังไงคะ

สิ่งที่เกิดขึ้นและเราตรวจสอบพบ
เราก็จะดำเนินการไปตามกระบวนการที่
แพ่งก็เป็นแพ่งไปอาญาก็เป็นอาญาไป
อันไหนที่เป็นเกี่ยวข้องกับการปกครองบังคับบัญชา
ก็ว่าไปที่ศาลปกครองนะครับ
ทุกอย่างอยู่ที่พญาหลักฐานที่น้องเมี่ยงได้มา
แล้วก็มาวิเคราะห์สังเคราะห์
แล้วก็มาล่อนให้เสด็จน้ำกันในทีมงานของเรา
ว่าพบสิ่งไหนที่ผู้ใดเป็นผู้กระทำผิด
มันสนับสนุนยืนยันได้เราก็เดินไปเป็นขั้นเป็นตอนไป
อย่างอย่างรุ่นพี่คนนี้ที่ถูกส่งฟ้องเนี่ย

คือถ้ามีเด็กคนอื่นที่เกี่ยวข้องกับการทำร้ายเมย์
หรือแม้กระทั่งคนที่บังคับบัญชาโรงเรียนในระดับ
เรียนไม่แน่ใจว่าท่านเรียงกันยังไงในระบบโครงสร้างนะคะ
คือก็ต้องอยู่ที่สารทหารทั้งหมดไหมคะ?

เพราะมันเกิดขึ้นกับโรงเรียนเตรียมทหารนี่คะ

คือต้องแยกระหว่างคดีอาญากับคดีชันสูตรพลิกศพ
ชันสูตรพลิกศพในศาลพลเรือนนะครับ ไม่เกี่ยวข้องกับศาลทหาร อืม
หาสาเหตุการเสียชีวิตของน้องเมย์เนี่ยเป็นเรื่องของการชันสูตรพลิกศพ
ส่วนคดีอาญา การกล่าวหากันในส่วนของศาลทหารก็ว่ากันไป

แต่ว่าถ้าเกี่ยวข้องกับการทำร้ายร่างกายทั้งหมดต้องมากองที่สารทหารสิคะ

ซึ่งการสู้ในสารทหารมันมีลักษณะที่เฉพาะในการสู้คดีซึ่งไม่ได้ง่าย
ก็มันก็ไม่ง่ายทุกสารหรอกครับ
เพียงแต่เรามีหน้าที่พิสูจน์ให้เห็นว่าสิ่งที่เราพบเราเห็นนั้น รับให้ศาลท่านรับฟัง
เพื่อพิสูจน์ให้ได้ว่าน้องเมย์ถูกกระทำ
อย่างนี้นะคะถ้าเรื่องราวมันเกิดขึ้นตามที่เมย์เล่าหรือเมย์ได้ทิ้งอะไรไว้ให้พ่อกับแม่

เราต้องขออะไรจากโรงเรียนเตรียมทหารมาอีกไหมคะ?
เราขอทุกสิ่งที่เราสงสัย แต่ท่านไม่เคยให้ เมี่ยงยืนยันได้

ก็คือตอนนี้เราได้ขอเอกสารการสอบสวนที่โรงเรียนเตรียมทหารเนี่ยได้ตั้งคณะกรรมการการสอบขึ้นมาเองนะคะ
แล้วก็ชุดที่สองก็คือเอกสารการสอบสวนจากกองทัพไทยที่ก็ท่านตั้งคณะกรรมการไปสอบสวนในโรงเรียนเตรียมทหารเหมือนกัน
หนูก็ทำหนังสือไปขอผลการสอบสวนทั้งสองหน่วยเลย
ก็ปรากฏว่าเราก็ได้รับคำตอบมาเหมือนกันว่ามันเป็นข้อมูลทางราชการไม่สามารถให้กับเราได้
ทุกอย่างก็อยู่ภายใต้พรบข้อมูลข่าวสารนะครับ

ถ้าไม่ให้ก็ใช้อำนาจของศาลในการที่จะเรียก

เอกสารการสอบสวนของโรงเรียนเตรียมทหารเองกับเอกสารการสอบสวนของกองทัพ
คือท่านขอเราให้ในส่วนของเราเนี่ย
อยากได้อะไรมาเอาไปเพื่อพิสูจน์สิ่งที่เราพบ
แต่เวลาท่านขอเราขอท่านท่านไม่ให้เลย
ยังไงคะทางโรงเรียนขอครอบครัวด้วยเหรอคะ
คณะกรรมการการสอบสวนของกองทัพไทยเนี่ยขอเอกสาร
หนูบอกเลยว่าหนูให้ดูแต่หนูจะไม่สำเนาให้
เพราะว่าทีเราขอคุณคุณไม่เคยให้อะไรเราเลย
แล้วคุณจะมาของเราไปได้ไงจริงไหมพี่ขวัญ
เดี๋ยวที่ฉันกำลังงงเดี๋ยวนะ เอออะ
อันนี้งั้นต้องกลับมาถามทางครอบครัวครอบครัวปฏิเสธไม่ให้ได้ด้วยเหรอคะ?
ไม่มีปฏิเสธสักชิ้นอยากให้อยากดูนะให้ดูเลย
แต่ไม่ให้สำเนา ไม่ให้เราไม่ให้สำเนา
คุณไม่ให้เอกสารเราเลยแล้วทำไมเราต้องให้สำเนา

ไม่ให้ดูโรงเรียนเนี่ยให้ดูแค่กล้องวงจรปิด
แล้วกล้องวงจรปิดที่เขาเอามาให้ครอบครัวดูเนี่ย
กับที่นักข่าวดูเนี่ยมันขาดไปตอนหนึ่งช่วงที่พี่สื่อมวลชนได้
ช่วงที่ผู้พันสองเนี่ยขึ้นไปหาเมย์เนี่ย
ทำไมคุณไม่เอาให้ประชาชนคนอื่นได้ดู

ทำไมคุณต้องให้เราดูอย่างเดียว อืม

ทำไมคุณไม่คิดบ้างว่าเพราะผู้พันคนนั้นหรือเปล่า
ทำไมคุณชอบมาโยนให้ครอบครัวเราว่า
เพราะเราคุยกับเมย์เมย์ถึงเครียด
แล้วจนน็อกลงไปเสียชีวิต

เพราะว่าพยานหลักฐานใช่ไหมคะ

แล้วเราสามารถกระทำได้นะครับ

ไม่มีอะไรที่มันจะขวางกั้นได้หรอกครับ
เราทำไม่ได้เราก็ขอบารมีศาลเป็นที่พึ่งครับ อ้าวแต่เดี๋ยวนะคะ

ลักษณะปลายทางของเอกสารทั้งหมด
มันก็จะมาสรุปเหมือนการแถลงข่าวนะคะเมี่ยง

คณะกรรมการชุดนี้มีใครบ้าง

ดีกว่าที่เราไปนั่งฟัง
คือพูดออกมาถ้าเกิดว่าเราไปแย้งท่าน

แล้วท่านพูดว่าเปล่าผมไม่ได้พูด

เราก็เลยบอกว่าเราอยากได้เป็นตัวเอกสารออกมาเลย
ว่าท่านไปสอบสวนใคร

ตอนนี้สิ่งที่อยากได้ที่สุด
คือส่วนหนึ่งที่เบี้ยงบอกแล้วคือ
เอกสารการสอบสวนนะคะของสองคณะนะคะ

กับของกองทัพไทยนะคะ
อื่นที่อยากจะได้
มันมีอะไรอีกไหมคะที่เรารออยู่

แม่คิดว่าตรงนี้น่าจะบอกได้ว่าเกิดอะไรขึ้น

ก็มีนะคะแต่ไม่รู้ว่าเขาจะยังไง

เขาก็บอกแล้วว่าได้ติดต่อหน่วยนี้ไป
เพื่อให้ลงมาชี้หาแบบว่าเป็นกลางที่สุด

แต่ว่าก็ยังคงเงียบอยู่

มีการติดต่อแพทยศภา

คือติดต่อผ่านองค์กรวิชาชีพแบบนี้

เพราะว่าผลชนสูตรออกมาจากสองที่

โดยที่ขอขอผ่านแพทยศภา

ขอไปนานยังคะ ขอนานยังคะ
สักพักแล้วค่ะอันนี้ก็คือที่หนูบอกไป

ยื่นเรื่องไปขอให้ทางแพทยศภา

แต่ว่าก็คือยังยังไม่มีใครเข้ามา

เดี๋ยวพักสักครู่ค่ะ

แต่รู้ว่ามันยังไม่ได้แล้วก็ไปลำบากเหมือนกันนะคะ

วันนี้เขาแบกเงินมาให้ดิฉันดูด้วยนะคะ

เขายังเก็บทุกบาททุกสตางค์ที่ได้ไป
ไว้ในซองที่ส่งมาเลยค่ะ

สรุปความจากที่ทางครอบครัวตอบคำถามในรายการนะคะ
ตอนนี้สิ่งที่รออยู่คือเอกสารการสอบสวน
อย่างเป็นทางการและลักษณอักษรนะคะ
ของทางโรงเรียนเตรียมทหารเองแล้วก็ของทางกองทัพไทยนะคะ
แล้วก็ในส่วนของการไม่แน่ใจว่าเรียกว่าขอความร่วมมือหรือขอความช่วยเหลือ
หรือขอความอนุเคราะห์นะคะแต่ว่าส่งไปผ่านแพทยสภาเพื่อขอคุณหมอที่เชี่ยวชาญด้านการชันสูตรเพื่อจะชี้ว่าผลการชันสูตรของสองแห่งที่ไม่ไม่ตรงกันไม่ไปด้วยกันเนี่ยตกลงน้ำหนักมันไปอยู่ที่ตรงไหนกันแน่
แล้วก็สี่จุดที่คราวที่แล้วเมี่ยงมาอธิบายให้ฟังเนี่ยนะคะ
ก็ต้องได้รับคำอธิบายไม่ว่าจะเป็นที่เลือดออก
ที่ลำคอเหนือหายปลาร้าทั้งซ้ายและขวานะคะ
กล้ามเนื้อระหว่างซี่โครงซ้ายฟกช้ำคล้ายถูกของแข็ง
ไม่มีคมกระแทกจากด้านหน้าไปถึงด้านหลังนะคะ
ซี่โครงซี่ที่สี่ หักนะคะ
แล้วก็จุดที่สี่คือรอยฟกช้ำบริเวณกล้ามเนื้อหน้าอกด้านซ้าย
ทีนี้มันมีอยู่หนึ่งเรื่องมันมีตัวเลขเต็มไปหมดเลยนะคะ
ตัวเลขสามสิบกว่าล้านตัวเลขสิบล้าน
ตกลงแล้วครอบครัวน้องเมย์ได้รับการอะไรชดเชย

ครับเนี่ยผมจะยกให้คุณจอมฝันดูเป็นเรื่องจริง
อันนี้เป็นของพลตีกระหนกพงศ์จันนวลนะ

ซึ่งให้คุณจอมฝันลองเปิดดูได้เลยครับ
เดี๋ยวไม่ต้องเปิดค่ะคุณพ่อมันเปื่อยจนมันไม่มี
ขวัญลองเปิดดูด้วยครับมันมีวันที่บอกบ่งบอกเลยครับ

คือเงินมาในเอกสารแบบนี้ในซองแบบนี้

ปึกเดิมเลยครับแล้วดูวันที่นะครับกับเดือนทั้งหมดเลย

เขาเขียนอย่างนั้นผมไม่ได้ไปทำไปแตะต้องอะไรของเขาเลย
เขียนเป็นวันที่สิบหกตุลาปีที่แล้ว

เขาอาจจะเงินก้อนนี้อาจจะอยู่ในของเขาก่อนอะไรประมาณ

ต้องบอกว่าตรงนี้ไม่ใช่เงินเยียวยาไม่ใช่เงินอะไร
มันคือเงินที่บอกว่าจะมาช่วยจัดงานศพ

จัดไปเลยทำไปเลยเท่าไหร่เดี๋ยวโรงเรียนเตรียมทหารออกเอง
แต่ผลสุดท้ายโรงเรียนเตรียมทหารเอาเงินตรงหนึ่งแสนบาทมาให้ผม

นี่คุณพ่อคุณแม่เอามารวบรวมแล้วเอาไอ้ตัวรัดมานี้มารัดใหม่หรือเปล่าคะ

เขาทั้งหมดเลย อยู่ในซองเดิมของเดิม
ถ้าเขาจดเลขไว้ ถ้าเขาจดตัวเลขธนบัตรไว้นี่กล้าท้าให้เขาพิสูจน์ไหม ทำไมไม่ใช้ ใช่ ก็จะเก็บไว้ฮะเอาเป็นทุนไปสู้กับทางเอาไว้ไว้ไว้ไว้เรื่องศาลเรื่องอะไรนะครับ

เอาแล้วตกลงสิบล้าน โอ้โห ได้ โอน สิบล้านใส่ซองนี้ไม่พอหรอกพี่
โอนแบงค์ไหนให้ผมแล้วผมจะได้ไปตรวจให้ไปตรวจสอบ

สิบสามล้าน ครั้งหลังสุดมาสิบล้าน

เอางี้ไม่ได้มาก็จริงเราเรียกเขาไปเท่าไหร่คะ

ผมยังไม่เคยเลยผมเรียกเรียกอะไรรู้ไหมครับคุณจอมฝัน
ผมเรียกหาความถูกต้องให้กับลูกชาย
ผมว่าใครทำเขาจนเขาเสียชีวิต
ผมเรียกร้องคือความถูกต้อง

ทางภูมิกับค่ะคือเรื่องนี้เนี่ยนะคะ

ท่านมาสายสายนี้ด้วยเนี่ยนะคะ
กรอบมันไปถึงระดับผู้บริหารโรงเรียนไหมคะ?

ผมจะขออนุญาตขยายความนิดหนึ่ง
โรงเรียนเตรียมทหารนี่เป็นนิติบุคคลนะครับ

พวกนี้คือทุกท่านเนี่ย

ที่ดูแลและปกครองนักเรียน
ต่อไปจนถึงนักเรียนปกครอง นี่คือตัวละครทั้งหมด ที่เกี่ยวข้อง
เพราะฉะนั้นมันก็จะกระทบเป็นช่วงๆนะฮะไล่ขึ้นไปไล่ขึ้นไป
เพราะฉะนั้นการที่จะไม่ได้เอกสารหรือได้เอกสารช้าจากหน่วยงาน
ซึ่งผู้กำกับไปไปตรวจสอบเขาเนี่ย ทำใจไว้แล้วใช่ไหมคะ?

ก็จะใช้อำนาจของศาลตามกระบวนการยุติธรรมให้ศาลเรียกแทน
ขอใช้คำว่าขอพึ่งบารมีศาลครับ ครับผม ขอพึ่งบารมีศาล

ได้ เท่าที่คุณแม่มีข้อมูล คุณพ่อมี เมี่ยงสะสมไว้
จะมีคนถูกดำเนินคดีประมาณสักเท่าไหร่คะ

ตอนตอนเนี้ยที่ไปถึงเนี่ย
มีบุคลากรของโรงเรียนเป็นที่เป็นผู้ดูแลตามที่ผู้กำกับได้พูดนะคะ ส่วนตัวรุ่นพี่หรืออะไรเนี่ย ค่ะ
ตรงนี้ มันมันมาเรื่อยๆมันยังไม่สามารถบอกได้ว่ามันจะมีกี่คน
ตัวละครมันก็จะเพิ่มมาเรื่อยตามหลักฐานที่เราได้มาเหมือนกัน
คุณพ่อกับคุณแม่เคยได้คุยกับ พ่อแม่ของเด็กคนอื่นๆที่ไม่ใช่รุ่นพี่คนนี้ที่ถูกฟ้องไปแล้วเนี่ยนะคะครับ
อื่นที่เกี่ยวข้องหรือเคยทำร้ายเมย์ไหมคะเคยคุยกันนอกรอบแบบไม่เป็นข่าวไหมคะ
ไม่เคยมีครับผมเคยคุยกับพ่อแม่คนอื่นที่ทำร้ายเมย์หรืออะไรไม่เคยมีเลยครับ
ผมก็ไม่เราก็ไม่ได้รู้อะไรรายละเอียดอะไรมากมายนอกจากว่าลูกเขากับลูกผมต่างคนต่างรู้
ถ้าไม่สะดุดอะไรซะก่อนยาวค่ะแล้วใหญ่ด้วย
แต่มันอาจจะขับเคลื่อนอะไรบางอย่างได้นะคะ
ก็คงได้แต่ให้กำลังใจในการสู้

ใครผิดใครถูกบอกไม่ได้ตอนนี้นะคะ

คงได้พบกันอีกสำหรับความคืบหน้าขอบคุณทั้งสี่ท่านค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ หมดเวลาของถามตรงๆค่ะ